เพราะว่าคนขับรถตุ๊กเมืองเชียงใหม่เนี่ย

มันเป็นขาวแดงไปซะหมดจอดกันไม่พอนะฮะ

จากขาวแดงขอแปลงเป็นขาวเหลือง

ทาตรงสีแดงให้มันเป็นสีเหลือง
แสดงว่าจอดชั่วคราวรับส่งผู้โดยสารได้
มันไม่ได้ดิพี่ทำแบบนี้
ที่โดนถ่ายคลิปนะถูกแจ้งฮะพี่ก็ถูกจับเหมือนกันนะครับ
พอไปถึงโรงพักพี่บอกโอ้ก็ยอมรับนะครับ
ผมก็ลักลักทาเองนะครับ เพราะมันบ่มีที่จอด
ก็เลยต้องขยายสีเหลืองสีขาวซะหน่อยหนึ่งนะฮะ

และเป็นคลิปที่พลเมืองดีถ่ายเอาไว้ได้
แถวขวงประตูท่าแพรจังหวัดเชียงใหม่
ตรงนั้นเป็นแหล่งท่องเที่ยวแล้วก็เป็นโรงแรมไหมคุณ
ก็จะมีรถตุ๊กมาคอยที่จะรับส่งผู้โดยสารนะ

แต่ทีนี้ครับคือทางเจ้าหน้าที่เขาก็ทำขาวแดงไว้
ขาวเหลืองก็มีบางส่วนเพื่อให้จอดได้แค่ไม่กี่คัน
แต่ขาวแดงทำไว้เพื่อไม่ให้จอดกีดขวาง
การจราจรปรากฏว่านี่ฮะคนขับรถตุ๊กควักกระเป๋า
ซื้อสีเหลืองมาทาทับสีแดงเองเลย
ทีนี้ก็เลยพาไปโรงพักท้ายที่สุดเขายอมรับว่ายังไง
ไปฟังเสียงพี่เปิ้ลเองนะครับ
บอกตรงนะครับผมก็รักทายเองแล้วครับ

ขีดเขียนพ่นสีตามพรบรักษาความสะอาดนะครับ

แต่ทีนี้ตุ๊กที่จะไปรับผู้โดยสารเยอะเกิน
ก็เลยไม่พอในพื้นที่เดิมนะครับ